พาไปดูกันหน่อยค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยนะ ลูกสาวอะอืม
พาแม่มาเช่าอยู่ด้วยกัน
แม่ก็ป่วยเป็นโรคหอบหืดวันหนึ่งกำลังจะออกจากบ้านเฮ้ย
เฮ้ยทำไมออกจากบ้านไม่ได้อะ มีใครเอากุญแจเอาแม่กุญแจ เอ้าทำไม

อะไรอะ

คือนี่กำลังคิดตาม
แม่กุญแจอันนี้ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ใครก็ไม่รู้เอามาล็อกประตูเหล็กตรงหน้าบ้านเอา

ตอนแรกคิดว่าไอ้คนอีกคนนึงที่อยู่ในบ้านออกไปทำงานเปล่า

แล้วไอ้ตอนจะออกออกไม่ได้
เขย่าเขย่าแบบใครอะใครทำอะ
เนี่ยแล้วก็เลยต้องเรียกกู้ภัยมาให้มาตัด

นี่พอฟังข่าวนี้ไปก็แบบเอ๊ะ

แบบเออนอกจากบ้านหลังอื่นด้วยแล้วเรื่องของแบบบางทีเราเคยอ่านข่าวเจ้านี่มาทวงนี่จำได้ไหมที่แบบเอากาวหยอดแม่กุญแจอะไรแบบนั้นก็เคยอ่านข่าวก็แบบเออแล้วเคสนี้ล่ะมันจะใช่ไหมมันเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งนี่ค่ะอพรเขตเอ่อราชบุรณะเนี่ยนะคะแล้วก็อาสสมัครบุรณนิษฐ์ปรติกตึงเนี่ยก็ต้องเอ
บ้านน่ะล็อกด้วยแม่กุญแจแบบนี้คนในบ้านก็ออกมาไม่ได้ แล้วพอตัดกุญแจออกมาได้แล้วนะ คุยกับลูกสาวบ้านนี้ลูกสาวเนี่ยคือคุณเบญจมาพรด่านแก้วอายุสามสิบเอ็ดปีคุณเบญจมาพรบอกว่าอยู่กับแม่แค่สองคนค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะที่กังวลคือแม่เป็นโรคหอบหืดด้วย เช่ากับแม่มานะเช่าบ้านหลังนี้กับแม่มานะแล้ว
เอาจริงนึกดีเคยมีเรื่องมีราวเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า

ก็เลยงงเข้าไปใหญ่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไง
จะต้องรีบออกไปพอดีทำไงอะ กุญแจบ้านก็ยังอยู่ที่เดิม ครับผม อืมไอพี่พี่ก็

ไม่รู้ว่าใครอืมแล้วปกติพี่เคยมีปากมีเสียงกับใครหรือเปล่าหรือว่า มาเล่นกันอย่างนี้มันก็ไม่ดีใช่ไหม อืม ตัวหนูไม่เคยมีกับใครเลย พอดี นี่สัมภาษณ์ผ่านอีตรงช่องของประตูเหล็กนะ

แล้วพี่เขาก็บอกนะ

ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร อืม
มัน ล็อกผิดบ้านเหรอถ้าอย่างนั้นไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูต่อนะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะยังดีที่มีอาสาสมัครมาช่วย
แต่เดี๋ยวต้องปรึกษากับทางฝั่งคนที่ให้เช่าก่อนไง
เออว่ามันมีเรื่องมีราวอะไรหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้คนที่เขามาอยู่ก่อนหน้าเคยมีปัญหาอะไรไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะกล้องวงจรปิดมีไหมอะ
ข้างหน้าตรงอาคารพาณิชย์ตรงตึกแถวตรงบ้านเช่านี้
จะได้รู้ไงว่ามีใครมาเป็นคนล็อกกุญแจ